คุณผู้ชมหน้าหนึ่งค่ะเมื่อกี้ดูประเด็นใหญ่ไปแล้ว

แฉสองแก๊งโจถล่มสนั่นกรุง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นย่านการค้าย่านธุรกิจแถวประตูน้ำนั่นแหละ
แล้วก็มีกลุ่มสองกลุ่มเป็นกลุ่มคนไทยคู่อริกันเนี่ยนะคะ
ใช้อาวุธปืนสงครามยิงถล่มกัน
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

ตอนนี้ยืนยันยอดผู้เสียชีวิตก่อนนะคะ
ก็คือหนึ่งศพคือเป็นนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย
เรารายงานแบบนี้แล้วก็ที่เหลืออีกสี่เนี่ย

ชาวต่างชาติ สอง ชาวไทยอีก สอง
ทีนี้คุณผู้ชมมีแฟนเพจไทยรัฐเนี่ย

เขาเห็นเหตุการณ์จังหวะนั้นพอดี

ส่งมาให้กับทางไทยรัฐ

จังหวะนั้นที่เกิดเหตุเป็นยังไงนะคะ
โอ้โหเนี่ยเขาบอกว่าเสียงยิงกันสนั่นเลย

คือเมื่อกี้เนี่ยที่คุณผู้ชมได้ยินคือเสียงยิงกันนั่นแหละ
คือขออภัยทีถ้าเกิดว่าเสียงพูดไม่ได้ยิน

ก็ยังไม่สามารถตอบได้นะคะ แต่ที่แน่ๆหลักฐานที่มันปรากฏอยู่ในจุดที่เกิดเหตุค่ะคุณผู้ ชม ครับ คือเมื่อวานเนี่ยทางรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมชุดสืบสวน ประชุมที่สน.พญาไทแล้ว ลงพื้นที่เลยนะฮะ ไ ปดูจุดต่างๆนะครับ ใช่ค่ะ แล้วก็ไปเจออะไรบ้างเก็บปลอกกระสุนได้สามจุดนะคะเอาจุดแรกก่อนพบกระสุนปืนขนาด
ด เจ็ดจุดหกสอง ใช้กับปืนอาก้าหรือว่าปืน เอ เค สี่เจ็ด เนี่ยค่ะ เจอเจ็ดปลอกนะ แล้วก็กระสุนปืนพกขนาด เก้า มม อีก เก้า ปลอก อันนี้จุดแรกนะคะ ส่วนจุดที่สองค่ะพบปลอกกระสุนขนาด เก้า มม ตกอยู่ สอง ปลอก ครับ
แล้วก็จุดที่ สาม พบปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดอีก ห้า ปลอก
รวมทั้งหมด สาม จุดเนี่ยคุณผู้ชมคือ ยี่สิบสาม ปลอกนะคะ

แล้วก็ทั้ง ยี่สิบสาม ปลอกเนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
เมื่อวานลงพื้นที่ไปตรวจที่จุดโต๊ะสนุกเกอร์
ไม่มีชื่อร้านก็ตั้งอยู่ในลานจอดรถทัวร์นะครับ
ซึ่งคาดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่คู่อลิทั้งสองกลุ่มมาเจอกัน
จุดที่สองก็เต็นต์ร้านขายน้ำชา
ที่นักท่องเที่ยวเขานั่งพักจิบน้ำชาอยู่ตรงนั้น
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือตู้อลูมิเนียมหน้าร้านอาหารครัวประตูน้ำ
แล้วก็จุดที่สี่คือตรอกทางเดินทะลุซอยร่วมใจ
ภายในซอยราชปรารบสองนะครับ
ซึ่งก็เมื่อวานี้นอกจากรักษาราชการ
แทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานจะลงพื้นที่ตรวจสอบแล้ว
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขามรองผบตรพร้อมทีมงานก็เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จากการตรวจสอบจุดแรกก็คือเต็นท์ร้านขายน้ำชาเนี่ยพบกองคราบเลือดของนายคเนศดีราช
วัย สี่สิบสอง ปีชาวอินเดียที่ถูกกระสุนปืนจนเสียชีวิตด้วยนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะสรุปจำนวนทั้งผู้เสียชีวิต

ยอดณตอนนี้ล่าสุดคือยืนยันว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยมีหนึ่งศพนะคะ
ก็คือชาวอินเดียเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตำรวจ
แล้วนอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกสี่รายค่ะ
รายนี้เป็นชาวต่างชาติ๒
คือชาวลาวหนึ่งรายชาวอินเดียหนึ่งรายนะคะ
ส่วนอีกสองรายเป็นชาวไทย
ทั้งหมดทั้งสี่คนถูกลุกหลงจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
แต่ที่ตรวจสอบแน่ชัดแล้วนะคะว่าชาวต่างชาติทั้งหมดเป็นนักท่องเที่ยว
ส่วนคนไทยตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ
ว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับสองกลุ่มที่เข้ามาก่อเหตุนี้หรือเปล่า
เรื่องนี้พลตำรวจตรีเสนิทสำรานสำรวจกิจ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
ก็ยืนยันนะคะว่าตอนนี้ตำรวจยังไม่มีการขออนุมัติศาล
หมายจับกลุ่มวัยรุ่นที่ลงมือก่อเหตุยิงในครั้งนี้
เพราะว่ายังต้องรอการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามจุดต่างของเอกชนที่ตอนนี้ยังไม่ครบถ้วนนะคะ
แล้วก็เมื่อวานการที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดต่าง

เขาบอกว่าพบหยดเลือดจำนวนหนึ่ง
คาดว่าเป็นของกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ได้รับบาดเจ็บด้วยคุณ
จึงเก็บตัวอย่างนำส่งตรวจดีเอนเอ
เพื่อระบุตัวผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้
จุดที่ไปพบกองเลือดนะครับของ กลุ่มบุคคล
คาดว่าจะเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เป็นกลุ่มก่อเหตุ
อยู่บริเวณซอยร่วมใจนะครับแยกซอยราชปรารภสอง
เลือดตรงนี้เป็นหลักฐานที่สำคัญนะที่รอตรวจ ดี เอ็น เอ
แล้วก็พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักผ่าน
ก็ผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
เมื่อวานก็เปิดเผยออกมานะครับ
ว่าตอนนี้สั่งให้ชุดสืบสวนตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและตำรวจท่องเที่ยว

ร่วมกับตำรวจสนพญาไทยเจ้าของพื้นที่
เพื่อที่จะหารายละเอียดในทุกมิติ
ผู้การโจ๊กพลตำรวจตรีสุรเชษ

บอกว่าขณะนี้ทราบตัวคนร้ายแล้ว
แม้ว่ารักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะครับที่ดูคดีนี้อยู่
จะไม่เปิดเผยออกมาว่าคนร้ายเป็นใคร
แต่ว่าผู้การโจ๊กเปิดเผยออกมาบอกว่า

ว่าจะขอสารออกหมายจับได้ในวันนี้ครับ

และช่วงเย็นที่ผ่านมาได้ส่งตำรวจไปตรวจสอบ
ที่บ้านพักของผู้ต้องสงสัยแล้วแต่ไม่พบตัว
ในชุดแรกจะออกหมายจับ สองถึงสาม คน
ซึ่งเป็นกลุ่มที่ใช้อาวุธปืนอากาศและคู่อบริ

ผู้ต้องสงสัยแต่ละคนทำหน้าที่อะไรบ้าง

จะทำให้เกิดการติดตามตัวและปิดกั้นเส้นทางหลบหนี

เท่าที่ทราบคือคู่อบริทั้งสองฝ่ายมีปัญหากันมาก่อน
และเป็นกลุ่มที่มาเล่นสนุกเกอร์เป็นประจำ

ก็จะสามารถจับกลุ่มผู้กระทำผิดมาลงโทษได้ทั้งหมดนะครับ
สำหรับชาวต่างชาติที่ได้รับบาดเจ็บ
ตมเองจะเข้าไปดูแลผ่อนผันขยายเวลา
อยู่ในราชนาจักรไทยเพื่อรักษาตัวให้หายดีซะก่อนนะครับ
อกจากนี้ยังมีรายงานข่าวจากชุดสืบสวนเพิ่มเติมนะครับ

คือเป็นลูกน้องของผู้กว้างขวางย่านประตูน้ำ

แล้วก็กลุ่มลูกน้องของผู้กว้างขวางในชุมชนตึกแดง

เคยมีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาแล้วหลายครั้ง
ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเพราะถือว่าตัวเองเนี่ย

คือใหญ่ทั้งคู่นะฮะใหญ่ทั้งสองฝ่ายครับ
วันเกิดเหตุนายปรีชาหรือว่าตั้ม
ศักดิ์อุดมภัยศาลอายุ ยี่สิบแปด ปี
หนึ่งในกลุ่มชุมชนตึกแดงที่ดูแลโต๊ะสนุกใกล้จุดเกิดเหตุ

คำเมนต์กันกับกลุ่มเจ้าถิ่น

เข้าบ้านไปเอาอาวุธสงครามมาสาดกระสุนใส่กัน

จากคมกระสุนฝ่ายตรงข้าม ใช่ค่ะ

บอกว่าตำรวจกำลังเตรียมที่จะออกหมายจับไม่ต่ำกว่าสามราย

ตั้มหรือว่านายปรีชาที่อยู่ฝั่ง ชุมชนตึกแดงเนี่ยนะ
เห็นบอกว่าวันนี้มีการประสานจะขอมอบตัวช่วงบ่ายแล้วด้วย

ขณะเดียวกันตำรวจนะฮะก็ยังแกะรอยจากกองเลือดที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับ
กองเลือดที่พบบริเวณซอยร่วมใจนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะเป็นกองเลือดของกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบภายในบ้าน
ทราบว่ากองเลือดดังกล่าวเป็นของผู้บาดเจ็บสองคน
ก็คือนายทักษิณสุขเอียดอายุ ยี่สิบสอง ปี
และนายพรเทพพุ่มพวงอายุ ยี่สิบสาม ปี
ซึ่งเป็นสองผู้บาดเจ็บคนไทยที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานะครับ
เข้าไปสอบปากคำนายพรเทพ
ยอมรับว่าเป็นผู้ร่วมก่อเหตุ
หลังจากมีปากเสียงทะเลาะวิวาสกับทางคู่อบริ

ไปเอาปืนอากาศของพ่อที่บ้าน
ออกมากระหน่ำยิงอีกฝ่าย
แต่ฝ่ายคู่อบริก็มีการพกอาวุธปืนมา
จึงเกิดการยิงต่อสู้กัน
จนฝั่งของนายพรเทพได้รับบาดเจ็บนะครับ
ส่วนการตรวจสอบวงจรปิดได้ภาพกลุ่มวัยรุ่นสิบกว่าคน
แต่ไม่สามารถจับภาพหน้าคนร้ายได้อย่างชัดเจน
ทำให้แยกไม่ออกว่าใครเป็นใครนะครับ

เพื่อขออายัดตัวนายพรเทพและนายทักษิณ
ไว้เป็นผู้ต้องหาไว้ก่อนนะครับ
เพราะว่าผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนเนี่ย

นายทักษิณสุขเอียด

แล้วก็ตำรวจคาดว่าจะเป็นสองในกลุ่มของผู้ก่อเหตุ

นายเขาวงศาโทนแก้วชาวลาว
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ
แล้วก็นายชามาธรรมอินทรา

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถี